ไปดูคดีในแจ๊บดีกว่า
แต่ว่าไม่ใช่เรื่องของความคืบหน้าของคดีนะ
แจ๊บไหนแจ๊บที่ฆ่าลูกเลี้ยงอายุสิบสองขวบ

มีคนเห็นเงาเด็กผู้หญิงดำ
ไปอยู่ข้างถังน้ำแข็งนั้น
โอ้โหคุณผู้ชมครับขนลุกฮะ
ไฟดับกันทั้งโรงพักอีกต่างหาก
มีรายงานว่ามีคนเจอเป็นความเชื่อนะครับ
เจอวิญญาณเชื่อว่าเป็นวิญญาณของน้องผู้หญิงอายุสิบสองขวบ
คดีฆ่าโบกปูนนะครับใส่ถังน้ำแข็งคุณผู้ชมครับ
คือตอนนี้ตำรวจเอาถังน้ำแข็งของกลาง
มาเก็บเอาไว้ที่สอนอบังเขนใช่ไหม
ในต่อเป็นคนขับรถยกเอกชนครับ
ผมกับเพื่อนนะมาจอดรถนะครับรอเหตุที่สนบางเขน
เพื่อนก็เดินไปที่รถแล้วสังเกตเห็น
บอกเห็นเงาเว้ยเห็นเงาคล้ายคนนั่งอยู่
ถังน้ำแข็งที่อยู่ตรงช่องทางเดิน
เนี่ยขึ้นบันไดสอนอเนี่ยนะครับซึ่งตอนนั้นไม่รู้ว่าใคร
เป็นถังของกลางของใครยังไงหรือเปล่าไม่รู้
ชวนกันไปดูนะครับเอ้านี่มันถังที่เป็นข่าวนี่
อันไหนพี่เล่าสิพี่พี่เจออะไรบ้าง
ทีนี้น้องเขาอยู่เขาหยุดแล้วก็หันมามอง
หันมามองพอเขาน้องเขาหยิบของมาเสร็จก็มานั่งคุยกับเรา
น้องเขาก็เล่าให้ฟังว่า ได้ได้ได้สังเกตเห็นมีเงา
เหมือนเป็นรูปร่างคน มานั่งอยู่บนถัง
แล้วน้องเขาก็เดินเข้ามาดูใกล้ๆว่าเป็นอะไรกันแน่ทีนี้
พอมาดูใกล้แล้วน้องเขาไม่เห็นอะไร
แต่จากคำที่ที่น้องเขาเล่าอะเขาบอกเห็นเป็นรูปร่างนั่งอยู่บนถัง
ยังไม่หมดครับคุณผู้ชมคุณพระราพร
นี่ถ้าเล่าตอนมืดนะนี่นี่นี่ชาวบ้านพาลูกมาเข้าห้องน้ำ
ตรงใกล้จุดที่วางถัง ก่อนเที่ยงนะกะวันแสกนะ
พาลูกสามขวบมาเข้าห้องน้ำทำธุระกันเสร็จปั๊บ
แม่เห็นน้องน้องโบกมือ แม่ถาม โบกให้ใครอะลูก
เด็กตอบว่าเนี่ยพี่สาวนั่งอยู่ตรงนั้นครับคุณผู้ชมครับ
เขาก็โบกมืออย่างเงี้ย แล้วเขาก็ทำอย่างเงี้ย
ก็ถามเขาว่าอะไรลูก

ผู้หญิง ไม่รู้ว่าตรงถังหรือไม่ตรงถังเขาชี้ไปตรงอัน ตรงถังเลย

ตอนนั้นตอนนั้นแม่รู้ไหมว่า รู้สิเพราะ
พอรู้ปุ๊บก็เลยบอกเออไม่มีอะไร

แต่ในใจเราคิดว่ามันแปลกไหมตอนที่ลูก

ก็กลัว รู้สึกว่าเอาแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ยคือ
คือคิดว่าน้องเขาเจอหรือเปล่า

จำได้เมื่อวานที่ที่มิ้นท์นะครับ

คุณผู้ชมที่จะส่งตัวไปฝากขัง
ตอนมิ้นเดินขึ้นสอนอบางเขน

หลายคนเชื่อว่าใช่แล้วใช่แล้ว
สงสัยคืนนี้สอนอบางเขนเปิดไฟกันสว่างสวัยแน่นอน

พระรัตนยาโนตาของผู้เสียชีวิต
เล่าบอกว่าวันที่ไปเชิญดวงวิญญาณ
ก็ไม่รู้ว่าเป็นเรื่องบังเอิญหรือเปล่านะโยม
จู่คนที่ถือกระถางทูบกับคนที่ถือตะเกียง
กันตะเกียงแตกเลยตอนเชิญดวงวิญญาณเนี่ย
แล้วนะครับหลวงตาท่านบอกว่าได้กลิ่นตลอดนะ
กลิ่นศพแรงมากจริงเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ